มาถึงเรื่องนี้ครับโอ้แม้ว่าเงินช่วยเหลือจะเยอะแล้ว
ล้านกว่าแล้วนะล้านห้าได้แล้ว
แต่ว่าสี่คนไม่ได้เดินแบบนี้แล้ว

ที่บอกว่าไข้ขึ้นตัวร้อนใช่ไหม
น่าจะไข้หวัดใหญ่ทั้งสี่คนนี่ตอนแรกสองคนไปกันก่อน
ครับแพทย์หญิงพจนีวัชระกานนท์นะครับ
ภูมิในการโรงพยาบาลอำเภอพรานกระต่าย
มาตรวจอาการของเด็กทั้งหมด
น่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ช่วงนี้ใครเข้าไปไข้สูงอะไรแบบนี้นะ
หมอจะเจาะตรวจไข้เลือดออกด้วย

นี่แหละครับน้องก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
คนรวดโอ้หมดเลย
คุณชัยรัฐพ่อนะนี่นั่งอยู่เนี่ย
เสื้อเหลืองอยู่ขวามือเนี่ยคุณผู้ชมครับ

แต่ก็ต้องมีอาสาสมัครกู้ภัย
มาผลัดเปลี่ยนเวียนกันดูมาเช็ดตัว
เปลี่ยนเสื้อผ้าป้อนข้าวป้อนนม
พ่อคนเดียวดูไม่ทันหรอกสี่คน
นะนายชัยรัฐบอกโอ้โหพอมาเห็นลูกสภาพแบบนี้
สงสารลูกครับสงสารลูกสะท้อนใจ
แล้วก็สำนึกผิดด้วยโทษตัวเองด้วย

สงสารครับ สงสาร
แล้วหลังจากนี้พอได้เงินมาแล้วจะทำยังไงเนี่ย

จะกลับไปจะกลับไปต้องไปทำตัวใหม่

ทิ้งอิเละเขะขะไม่ได้แล้วนะ

ก็ช้ำด้วยเรื่องครอบครัวด้วย
แล้วก็ไหนลูกจะมาเป็นแบบนี้อีก

คนใจบุญบริจาคไปถ้ายอดของเที่ยงเมื่อวาน
เที่ยงเมื่อวานยอดบริจาคอยู่ที่โอหนึ่งล้านหกแสนบาทแล้วฮะ นะครับน่าจะหนึ่งล้านหกแสนบาทแล้วล่ะเพราะว่าตอนนั้นมันยอดหนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพันเออขออภัยหนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าร้อยหกสิบแปดบาทนะครับตอนนี้น่าจะขยับอยู่ไม่ไม่ ค่ะ